มาเอาใจช่วยน้องหมาตัวนี้รวมไปถึงเอาใจช่วยผู้ใจบุญที่เขาไปช่วยน้องหมาติดตะข่ายตัวนี้ ค่ะ นี่
ออกง่ายกูโก

จะออกแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปม้วนไอ้นั่นอีก นิดเดียวเอาขาออกเอาขาออก เออ ช่วยได้แล้ว ช่วยได้แล้ววิ่งหางตกไปเลยลูก

ดุร้ายด้วยหลายคนไม่รู้ใจมันหรอก
ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เจ้าของมันคุณนึกออกไหม
แล้วเนี่ยคุณดูดิพอมันยิ่งดิ้นอะมันยิ่งติดมันยิ่งพันเข้าไปนะคะ ดูดูยิ่งพัน
หันหันเอาออกทางไหนออกทางไหน

แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดกรุงเทพนี่แหละในกรุงเทพบ้านเราเนี่ย
หมาตัวนี้มันก็ไปวิ่งเล่นไปสนอะไรยังไงไม่รู้
แล้วตัวไปติดตะข่ายอยู่ตรงนี้ค่ะคุณ
พอมันออกไม่ได้มันก็ร้องแบบที่คุณชนะร้องเลย

ดูดู ดูอยู่ตรงขาผาอย่างนี้
เจ้าหน้าที่ในโรงเรียนเนี่ยมาช่วยกันนะคะ
คุณครูอาจารย์มาหมดช่วยกันตัดตาข่ายออก
ตอนแรกไม่กล้าเพราะว่าอะไรน้องจะแว้งกัดนะ
ด้วยความที่ว่าสุนัขถ้าเกิดเขาหงุดหงิดหรืออะไร
มันกัดเราได้เลยนะคุณเนาะมันตื่นคนมันตกใจ
มันเห็นคนเยอะมันจะแบบ
มันกัดอะมันกัดได้เลยแล้วนี่คือบางแก้วอะคุณนึกออกไหม
เขาก็ต้องมาช่วยกันดึงขึงตาข่ายนะคะให้ตึง
แล้วก็เอากันไกลตัดตัดออกทีละนิด
จนสุดท้ายเนี่ย ช่วยน้องหมาออกมาจากตาข่ายได้สำเร็จ
แล้วน้องหมาก็คงจะตกใจวิ่งหางตกหนีไปเลยนะคะ
เขาก็คาดว่าเจ้าหมาตัวนี้น่าจะเป็นหมาหมาประจำโรงเรียน
คุณนึกออกไหมมันจะมีหมาประจำโรงเรียนของทุกโรงเรียนเสมอ
แต่ก็ต้องบอกว่าชื่นชมแล้วก็ขอบคุณทั้งคุณครูทั้งเจ้าหน้าที่ในโรงเรียนทุกคนเลยนะ
ที่มาช่วยกันแบบว่าให้น้องหมาตัวนี้มันออกมาจากการติดตาข่ายนี้ได้นะคะ
อาจจะพูดให้เข้าใจนิดนึงคนที่เขารักบางแก้วเยอะ แน่นอนมันดุ มี
แต่มันอยู่ที่คนเลี้ยงว่าเลี้ยงยังไง
อย่างที่บอกไงว่าถ้าเกิดเราไม่รู้ใจเราไม่ใช่เจ้าของ
มันมันตกใจแบบนี้ไม่ใช่แค่บางแก้วหรอกค่ะ